เป็นห่วงเวลาสำคัญและท้าทายยิ่งสำหรับประชาธิปัตย์ในวันที่ชื่อพรรคสิ้นมนต์ขลัง
สมาชิกทยอยย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นโดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติ
แก่นำพักอย่างชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราช
มองว่าเหตุการณ์ขณะนี้คล้ายกับอดีตที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน
เกิดความแตกแยกรุนแรงจนเกิดกลุ่มสิบมกราโดยอ้างว่าพักไม่มีอุดมการ
แต่ท้ายที่สุดคนที่ละทิ้งอุดมการก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จแม้แต่คนเดียว
เพราะมั่นใจด้วยว่าตอนนี้พักประชาธิปัตย์แค่กำลังผลัดใบ
และจะออกดอกออกผลต่อไป
แต่ก่อนจะเป็นไปตามความมั่นใจเหลียวมองผลเลือกตั้งสอสอ

ประชาธิปัตย์ได้สสทั่วประเทศ ห้าสิบสาม คน
สนามกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์เป็นครั้งแรก

ขณะที่ภาคเหนือ สิบหก จังหวัดได้สสมาเพียงคนเดียว

ส่วนภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดที่มีสสหนึ่งร้อยสิบหกคน

และแนนบุธิดาสมชัยจากอุบลราชธานี
และสองคนที่ว่านี้คนหนึ่งย้ายไปพักอื่นแล้ว
ส่วนตระกูลนามบุตรยังช่างใจอยู่ว่าจะอยู่หรือไป
พื้นที่ภาคใต้คือที่มั่นสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์
ที่เคยครองเสียงข้างมากถึงมากที่สุดมาตลอด ยี่สิบ ปี

แม้จะมากที่สุดแต่ในทางการเมืองถือว่าเสียหายอย่างมาก
แต่แก่นำพักยังมีความมั่นใจว่าสนามเลือกตั้งภาคใต้ครั้งนี้
พวกเขาจะสามารถคว้าชัยชนะได้ สามสิบ ที่นั่งเป็นอย่างน้อย
เช่นเดียวกับเลขาธิการพักในเฉลิมชัยศรีอ่อน
ลั่นวาจาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต
หากครั้งหน้าประชาธิปัตย์ได้สอสอเข้าสภาต่ำกว่า ห้าสิบสาม คน
หากถามว่าพักการเมืองนี้ถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือยัง

และพักหวังให้เป็นกำลังสำคัญของการผลัดใบ
หลายฝ่ายมองว่ายังไม่โดดเด่นเปรี้ยงปร่าง

สถานการณ์ณวันนี้ยังไม่มีกระแสข่าวในทางบวก
ความนิยมของทั้งพักและหัวหน้าพัก
ไม่ได้อยู่ในระดับที่จะทำให้พรรคพุ่งทะยานไปข้างหน้า สร้างเงินคือการ
แต่คิดสร้างเงินให้ไทยทั้งประเทศ
ต้องมีคนคิดอย่างประชาธิปัตย์
และสร้างเงินด้วยนโยบายที่มีความชัดเจนหนึ่ง
แต่หนึ่งในนั้นที่เราทำมาแล้ว
และจะทำต่อไปทำได้ไวทำได้จริง

ประกันรายได้ ถ้าได้มีโอกาสเป็นแกนตั้งรัฐบาล
ก็จะพาประเทศไป
เดินหน้าไปสู่การสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ
อย่างไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ในปากใต้เนี่ยผมก็มั่นใจ

การเลือกตั้งซ่อมสองสามครั้งที่ผ่านมา

ไม่ว่าจะเป็นที่สงขาที่ชุมพรนะครับ
แล้วก็ในหลายจังหวัดเราก็มีความพร้อมทั้ง สิบสี่ จังหวัด
ในภาคใต้เที่ยวหน้าภาคใต้มีห้าสิบแปดเสียง
เราก็มั่นใจว่าเราจะได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ขณะที่นโยบายดูจะยังไม่โดดเด่นโดนใจทุกกลุ่ม กรอบยังมุ่งหน้าไปที่กลุ่มคนฐาน
ที่มีอาชีพด้านการผลิตภาคเกษตรกรรม

กลบด้วยนโยบายของพักร่วมรัฐบาล

รวมถึงฝ่ายค้านอย่างพักเพื่อไทยไปแล้ว
สนามเลือกตั้งรอบนี้ไม่เพียงจะเป็นบทพิสูจน์

อย่างที่นายเฉลิมชัยเลขาธิการพรรคเคยลั่นวาจาไว้
แต่หัวหน้าพักที่ชื่อจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ก็ยากที่จะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพักได้
ถ้าหอบสอสอเข้าสภามาน้อยกว่าเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน